ต่อที่จังหวัดบุรีรำคุณผู้ชมจู่นะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่บิ๊กไบท์เข้าไปพร้อมกับปืน
เข้าไปหาเจ้าอาวาสที่วัดแห่งหนึ่ง
บอกว่าเจ้าอาวาสท่านเนี่ยนะขับรถเร็ว

ไปขู่พระเหรอ เอาปืนไปขู่พระ ถูกต้อง
เออแล้วพระเองท่านก็กลัวแล้วครับ

แกก็ไปหาเงินดิ้มรนหาเงินหาทองไปให้

พอได้เงินปุ๊บผู้ชายคนนั้นหนีหายไปเลย
มารู้ทีหลังว่าไม่ใช่ตำรวจ

วิสุทธศรีโลอายุหกสิบห้าปี

วัดกรรมลาวาสหมู่หกตำบลบ้านดุ
อำเภอนาโพที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ

กับตำรวจที่สพนาโพบอกว่า
เมื่อวันที่๒๔พฤษภาคม

ผมเนี่ยเป็นผู้กองนัดมาจากกองปราบ

หลวงตาเนี่ยทำความผิดขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเอาปืนข่มขู่ด้วยนะครับ
ทีนี้ด้วยความกลัวก็เลยไปขอความช่วยเหลือพี่สาว

โดดที่ดินไปขอสินเชื่อให้เลย

เปลี่ยนเป็นรถเก๋งพาหลวงตา

พนี้เป็นภาพวงจรปิดในบริษัทนั้น

ทำให้การขอเอกสารประเมินราคาเนี่ย
ไปสำนักงานที่ที่ดินไม่ได้

น้ำหนักสามบาทของพี่สาว
เสร็จแล้วเป็นเงินที่ได้ไปเนี่ยหกหมื่นกว่าบาท

พอมารู้ทีหลังว่าอ้าวไม่ใช่

ก็เลยต้องพากันไปแจ้งความนะฮะ

นายปราโมทให้บ่อแสกับตำรวจบอกว่า

มีการไปขออาบน้ำที่บ้านหลังหนึ่งด้วย

กับคนร้ายแล้วก็ไปส่งขาย
ที่ฝั่งลาวขออาบน้ำเสร็จปุ๊บ

ล่าสุดตอนนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วชื่อจริงคือ
นายอัครเดชเป็นคนภาคใต้

เปิดเผยข้อมูลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนร้าย